ก่อนที่จะเล่าแล้วก็ให้ดูคลิปนี้นะคะถามทั้งสองท่านและคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเจอผู้หญิงแบบนี้คุณจะทำยังไง
เมายาบ้า เธอก็บ้าเมาเหล้าเธอก็ถือเคียวขู่จะฆ่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
เจอแบบนี้ทำไงคะ เออผู้หญิงคนหนึ่งเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ วิ่งแล้วก็แจ้งตำรวจ
เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะไปแจ้งตำรวจก็เท่านั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็โดนปล่อยตัวกลับมาอยู่ดี
เธอก็เลยไปปรึกษาเพจของทนายว่าเธอคิดว่าเธอจะยิงผู้หญิงคนนี้ให้ตาย
หรือจะยิงให้บาดเจ็บคิดว่าเธอจะมีความผิดมากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้แล้วรายละเอียดเพิ่มเติมเล่าให้ฟังค่ะ
น่ากลัวนะคะเดี๋ยวกูจะฟันคอให้ตายทุกคนเลยเห็นไหมคะ
สุดท้ายคลิปนี้ถูกเอามาโพสต์แล้วก็แชร์ต่อในโลกออนไลน์เฟซบุ๊คค่ะ
คนที่โพสต์เนี่ยคุณรู้ไหมมันน่าเจ็บใจไปอีก
เพราะคนที่โพสต์คลิปนี้เป็นน้องสาวแท้ของผู้หญิงที่อารวาสในคลิป
นั่นแปลว่าไอ้คำถามที่ที่ฉันตั้งคำถามเมื่อสักครู่ว่าจะทำยังไง
แล้วเธอบอกว่าเธออยากยิงให้ตายตายน่ะแปลว่าน้องสาวคิดจะยิงพี่ตัวเองใช่ไหม นะฮะ นั่นน่ะสิฮะ
เธอบอกว่าเธอไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงค่ะ
นำคลิปนี้ไปโพสต์ในเพจทนายอาสาให้คำปรึกษากฎหมายฟรีนะคะ
พร้อมกับเล่าให้เราฟังบอกว่าคนที่อลวาดในคลิปเป็นพี่สาวเธอ
พี่สาวเมายาบ้าแล้วก็บ้าค่ะบ้าแบบนี้บ่อยมาก
บวกกับเมาเหล้าเข้ามาอัลวาดเอาเคี้ยวเนี่ยมาถือแล้วก็ขู่จะทำร้ายเธอเป็นประจำ
เป็นประจำด้วยนะ เธอเล่าให้ฟังต่อบอกว่าไปแจ้งตำรวจมาจับไปแล้ว
เหมือนที่ก๊อฟบอกแจ้งตำรวจใช่ไหมถามว่าเธอทำหรือยังทำแล้วค่ะ
แต่พอไปแจ้งจับจับไปนะคะ ไม่นานก็ถูกปล่อยตัวกลับมาแล้วก็มาอาละวาดครับ
หนักข้อกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำจนเธอบอกว่า หมดแล้ว ไม่รู้จะคิดยังไงไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะ
น้องสาวจะยิงพี่สาวตัวเองอะตัดสินใจแบบเนี้ยไอ้ความคิดแบบนี้มันวนเวียนอยู่ในหัว
ทั้งวันจนปวดหัวค่ะเพราะไม่แน่ใจว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยจะรับโทษน้อยหรือ
ไม่ต้องรับโทษหรืออย่างไรนะคะทีนี้ไปดูในเพจทนายอาสาค่ะ
มีคนที่เขารู้เรื่องของข้อกฎหมายมาเขียนตอบในธรรมนองที่ว่า
ควรให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการเรื่องนี้โดยให้น้องสาวเนี่ย
เจ้าของโพสต์เนี่ยนะคะไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็แจ้งความประสงค์ไปเลยบอกว่า
ให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการบุกรุก
เรื่องของความการพยายามฆ่าอันนี้เป็นคนละคดีกันต่างกรรมต่างวาระใช่ไหม
ต้องว่ากันไปตามความผิดในแต่ละคดีเพราะทั้งหมดเนี่ยคือคดีอาญา
ยอมความกันไม่ได้ไม่สามารถปล่อยตัวออกมาได้นะคะ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เธอบอกว่าเธอจะยิงให้เจ็บยิงให้ตายหรือว่ายังไงดี
คนที่เขารู้ข้อกฎหมายบอกว่าถ้ายิงก่อนโพสต์อาจจะรับโทษน้อยได้
แต่ถ้ามาโพสต์แล้วไปยิงมันสื่อจิตนาว่าคุณเตรียมการ
จะเรียกว่ายิงเพื่อป้องกันตัวอันนี้ยากแล้วนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลาเราจะไปยิงใครสักคนเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าพี่สาวมาขู่ฆ่าคุณนึกออกไหม
แล้วเธอบอกว่าเธอยิงไปเธออ้างว่ายิงป้องกันตัวเนี่ย
อันนี้ยังอ้างได้โทษก็จะน้อยกว่าแต่ถ้าเธอมาตั้งคำถามแล้วก็
โพสต์ว่าจะยิงดีไม่ยิงดียิงแล้วจะได้รับโทษเท่าไหร่
อันนี้มันชัดเลยว่าพฤติการของคุณเนี่ยเตรียมการ
ถ้าเกิดว่าคุณไปยิงจริงหลังจากที่คุณโพสต์ไปแล้วนะ
แล้วพี่สาวของคุณตายอันนี้แปลว่า
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนถูกไหมคะ
มีการเตรียมการนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ความผิดก็จะหนักขึ้นฆ่าโดยไตรตรองเนี่ย
โทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะคะ

ไม่ได้แนะนำให้เลือกวิธีการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะคะ
แล้วก็ไม่ได้ชี้ช่องเรื่องของข้อกฎหมายให้คุณทำด้วยนะ